ครับแน่นอนวันนี้ท่านนายกไปอยู่ที่อุตรดิษฐ์นะฮะ
คำถามคือเอ๊ะการสั่งย้ายนั้นเป็นการไปเจอต่อหรือเปล่า
ทำไมต้องสั่งย้ายวันนี้ก็มีการยืนยันว่าการสั่งย้ายไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการไปตรวจสอบเรื่องหมูเถื่อน
แล้วก็ไปเจอต่อแต่ต้องเปลี่ยนเอาคนที่เหมาะสมกับงานมาทำเรื่องนี้นะครับ
เรื่องนี้ระหว่างที่ท่านนายกเนี่ยไปที่อุดรนักข่าวก็พยายามไปถามคือไปอุดรครั้งนี้ไปหาชาวนาไปคุยเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำการแก้หนี้
หลังจากที่มาเดินหน้าเรื่องของการปราบหมูเถื่อนเนี่ยแล้วไปเป็นรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นเพราะผลงานไม่เข้าตามหรือเปล่า
หรือทำงานดีมากจนไปเจอต่อใช่หรือไม่ท่านบอกว่าโอ้ยข้าราชการทุกคนนะนะไม่ได้กลัวไปเจอต่อหรอก
แล้วตนเนี่ยหมายถึงตัวท่านนายกนะไม่ได้เข้าไปก้าวไก่ด้วยแต่เป็นเรื่องของกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ซึ่งท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ชี้แจงเหตุผลไปแล้วว่าเหตุผลที่ทำเนี่ยเพื่อวางคนให้ถูกกับงาน
ไม่ใช่การย้ายเพราะไปเจอต่อนะฮะเพราะตัวท่านเองก็จะไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ในรัฐบาลนี้แน่นอนและขอเลยว่าให้ดูที่เนื้องานมากกว่าตัวบุคคลนะครับ
ท่านนายกกล่าวต่อว่าการปราบหมูเถื่อนเป็นเรื่องสำคัญครับ
ก็เดี๋ยวจะเรียกมาคุยมาถามว่าเรื่องไปถึงไหนแล้วเป็นเรื่องใหญ่

มันไปกระทบต่อผู้ประกอบการทั้งรายกลางแล้วก็รายย่อย
จึงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็ต้องทำแล้วก็สาวไว้ถึงขบวนการใหญ่หรือว่ารายใหญ่ให้ได้
แต่สิ่งที่มันน่ากังวลกว่านั้นคุณผู้ชมคุณพี่กระเด็นครับ
คือเขาบอกว่านอกจากเรื่องของหมูเถื่อนนะ
มันยังมีเนื้อเถื่อนกับแพะเถื่อนด้วย อ่า
โผล่มาอีกสองชนิดแล้วนะครับ
รวมถึงปัญหาเรื่องของอะไรหุ้นมกับหุ้นสตาร์คด้วย
ต้องไปจัดการแล้วก็เร่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ให้ได้
ฟังเสียงท่านนายกกันหน่อยแล้วกันครับ